พี่อ๊อฟคะวัน นี้มาร่วมแสดงความยินดีกับ แม่ แสดงความการ
ใช่ค่ะ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแป้งค่ะ
แล้วก็ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าจะเป็นทอล์กโชว์แบบเต็มรูปแบบครั้งแรกเลยของคุณแป้ง
ซึ่งวันนี้ก็ได้มาฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
คือทั้งจากคุณแป้งเองแล้วก็จากแขกรับเชิญอีกหลาย ๆ ท่าน
ไม่กล้าเรียกว่าสนิทนะคะ คือแต่ว่าก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มีโอกาส เอ่อ ได้เจอหลายครั้งค่ะ
แล้วก็คือเอาจริง ๆนะคะ เหมือนถ้าไม่ได้เจอส่วนตัวก็รู้สึกเหมือนรู้จัก
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจ
แล้วก็เป็นตัวอย่างแอฟเชื่อว่าเป็นตัวอย่าง
แล้วก็แรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายๆคนมากๆ
ในเรื่องของความความเป็นผู้หญิงเก่งแน่นอนทำงานเก่ง
เก่งรอบรอบด้านเลยจะเป็นธุรกิจหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งเป็นผู้นำ
คือเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลระดับชาติเนี่ยมันมันไม่ง่ายอยู่แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่แอฟประทับใจมากที่สุดเลยคือ
ในความเป็นผู้หญิงในแบบของคุณแป้ง
คือเป็นคนที่ถ้าใครได้สัมผัสได้เจอก็จะรู้ถึงความความความรักความเมตตา
ความความอ่อนโยนความละเอียดอ่อนของคุณแป้ง
แต่คนคนนี้นี่แหละที่มีความเป็นผู้นำ
สามารถทำไม่ว่าจะงานด้านใดก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ พอมาฟังคุณแป้งพูดแล้ว
มีคำหนึ่งที่ตรงใจมากๆเลยคือคำว่าเชื่อแป้ง
มันไม่ใช่เชื่อในเรื่องของ เออคนสวยพูดอะไรก็น่าฟังใช่ไหมคะ
หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานพูดอะไรก็คงน่าเชื่อ
แต่มันไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันมาจากตัวตนของคุณแป้งจริง
มาจากประสบการณ์ทั้งที่ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็แล้วก็ประสบการณ์การทำงานแล้วก็ผลงานต่างๆ
คุณแป้งแสดงให้เราเห็นว่ามันน่าเชื่อจริงเพราะอะไร
เพราะว่าคุณแป้งเป็นคนอย่างนั้นจริงค่ะ
พูดคำไหนคำนั้น อันนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยคำนี้ประโยคนี้มันตรงใจเรามากค่ะ
เปลี่ยนเรื่อง เอาเปลี่ยนเรื่องค่ะก็มี
ก็พอสมควรค่ะก็ไม่ได้นานมากค่ะ
ก็ เหมือนเป็นช่วงที่ลูกปิดเทอมค่ะ
เหมือนเป็นทริปสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะเปิดเทอมค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือไปอยู่แบบสบายๆด้วยเรา
ก็ไม่ได้แบบมีโปรแกรมเที่ยวอะไรที่แบบที่
ใช่ไหมคะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวแล้วมีลูกไปอีกหนึ่งคน
แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะนี่ขนาดเขาเพิ่งสี่ขวบ
ถ้าสักสิบสี่นี่ก็คงแบบรู้สึกว่าเป็นเพื่อนแม่จริง
ริงค่ะ เหมือนพี่แอฟเคยบอกว่าแบบอยากจะเที่ยวกับน้องปีใหม่บั้นปลายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบเที่ยวให้เต็มที่ ไม่รอบั้นปลายแล้วค่ะ ตอนนี้แล้วค่ะ
ก็นี่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมี plan ต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองมอง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะแบบ พยายามถ้า
ถ้ามีเวลาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะอยากใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะๆอะค่ะ
เพราะว่าเวลาอยู่กรุงเทพก็คืออยู่ด้วยกันทุกวันนอนด้วยกันทุกคืน
แต่ว่ามันก็มันไม่เหมือนเวลาเราปลีกตัวไปอยู่ต่างประเทศ
ก็คือตัดโลกทุกอย่างเลยก็ยิ่งรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเวลาของครอบครัวจริงๆ

ยิ่งเวลาไปต่างประเทศอาจจะดีอย่างหนึ่งตรงที่อากาศมันดีค่ะ
แล้วก็แบบไม่มีมลพิษอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีความสุขมาก
จริงอาจจะไม่ต้องพาไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้

ใช่แล้วก็เป็นสาย outdoor ค่ะถ้าเข้าห้างจะหงุดหงิด โอ้
สึกจะเหมือนเหรอ ไม่ไม่น่าเหมือนนะ

เขาก็จะจับได้ว่าเวลาแม่คุณแม่พูดโทรศัพท์
ก็จะแบบมีประโยคเดิมๆแบบ
ค่ะแบบสวัสดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบ

เป็นคลิปที่คนแชร์เยอะ
คนชอบสาวตลกอย่างนี้

รับรู้เรื่องอะไรที่มันไม่ควรจะรับรู้
คือเราไม่ได้ไปปิดกั้นที่เด็กเราก็
เราก็ควรจะคอนโทรที่เราเอง

ใช่ค่ะ แล้วก็คือชอบฟังเวลาผู้ใหญ่คุยกันอะไรอย่าง
เขาก็คงเป็นวัยอยากรู้อยากเห็น

สมมติบางทีเราไม่ได้ follow ใครก็แล้ว
ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สอนเขาไว้ตลอดเลยว่า
มือถือคุณแม่ห้ามห้ามหยิบไปเล่นเอง

คือไม่ใช่อยู่จะหยิบไปเล่นเองได้ แสดงว่าเคย
เขาก็ต้องขอ ก่อน เคยมีเหตุการณ์ว่าหยิบไปโดยที่ยังไม่ได้อนุญาต

เพราะว่าตอนเด็กเขาก็จะไม่ทราบว่าอะไรควรไม่ควร
เราก็ต้องคือมันพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อน
เราก็ถึงบอกเขาว่าไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเล่นนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ของเล่นเพราะฉะนั้นก็ห้ามเอาไปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างถ้าเกิดเขาเอาไปถ่ายอะไรก็คือแอฟปิดหมด
Airplane mode อย่างเงี้ยแล้วก็ค่ะถ้าเขาอยากถ่ายรูปอะไร

ว่าแบบพอน้องโตขึ้นจะซื้อแบบสมาร์ทโฟนให้น้องแบบ อายุ

กลัวมากเลยค่ะกลัวคนอื่นซื้อให้

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงแล้วเด็กสมัยนี้เขาเริ่มใช้กันกี่ขวบ
แต่ว่าแน่นอนค่ะความเป็นแม่ก็คงต้องขอให้ช้าที่สุด

ครั้งใหม่ ที่พี่แอฟให้ สัมภาษณ์ แบบ ผู้ชายที่แบบไม่ทำอะไรเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเขาเอารูปพี่แอฟไปใช้แล้วก็เป็นประโยคข้อความนี้เวลามีเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความรักหรือเรื่องอะไรเงี้ยที่มันสตรองเขาก็จะเอารูปพี่แอฟมาใช้เป็นหลักอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่บทสัมภาษณ์แอฟถูกไหม คะ ใช่ ค่ะ อาจจะเป็นคำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่แอฟรู้สึกไง

จนคนเข้าใจผิดพอเห็นรูปปุ๊บอ้าว แอฟพูดหรือเปล่าอืม คิดว่าพี่ แอฟเป็นคนอืม

รู้สึกยังไงล่ะคะอยู่ตรงนี้ก็คงรู้สึกต้องยอมรับมันนะคะ
แต่ว่าถ้าไม่ทำได้ก็จะดีกว่าถ้าไม่ใช่คำพูดแอฟจริงอะนะคะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นบทสัมภาษณ์เป็นคำพูดของแอฟจริง
ก็พร้อมยอมรับผิดชอบทุกคำพูดที่ได้ออกไปค่ะ
เพราะว่าแอฟก็รู้สึกว่าแอฟก็มีเหตุผลในในทุกๆความเห็นที่เคยออกไป
ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าเห็นต่างยังไงแอฟก็พร้อมยอมรับทุกความคิดเห็นนะคะ
ถ้าเป็นคำพูดของแอฟจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่แอฟก็แอฟคิดว่าแอฟระมัดระวังอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าถ้ายังกระทบกระเทือนจิตใจใครแอฟก็แอฟก็อาจจะต้องขอโทษค่ะ
แต่ว่าแอฟคิดว่าทุกประโยคแล้วก็ทุกความคิดเห็นที่ออกไป

แล้วก็แน่นอนตลอดมาคือพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดด้วยซ้ำค่ะ
แม้ว่าจะโดนโยงแค่ไหนแอฟก็พยายามจะหลีกเลี่ยง
คือไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเราเราสามารถจะรับผิดชอบได้
เฉพาะการกระทำแล้วก็ความรับผิดชอบของของคำพูดแอฟเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากออกความเห็นเกี่ยวกับคน
แล้วถ้าพี่ไม่ใช่อะครับผม

เราอยากจะบอกเลยไหมครับว่าเอาที่เอาไปจากท่าน

แล้วคำพูดไม่ดีแอฟก็ไม่ทราบเลย
พอดีไม่ไม่ทราบเรื่องอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นในทางสร้างสรรค์

ก็ถ้าจะกรุณาไม่ทำก็ดีค่ะ

แอฟก็รู้ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์บังคับใครอะนะคะ
ก็เป็นว่าถ้าแฟนคลับเข้าใจ
อย่างเงี้ยพี่ๆเราเจอกันบ่อยๆก็คงเข้าใจว่า
ว่าอันไหนเป็นคำสัมภาษณ์ของแอฟจริง
ที่พี่แอฟพูดเองกับสัมภาษณ์หนึ่ง

ไหมคะหรือว่า ก็คือยังไม่พร้อม ก็ต้องอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมค่ะ
คือ จำไม่ได้นะ
ว่าเอามาจากอันไหนแต่ว่า คือความคิดเห็นของแอฟตอนนี้ก็คือ
เราไม่ได้ปฏิเสธค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกคือคนคำถามคลาสสิกคือเข็ดไหมไม่
ไม่เข็ดค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเรามันมีได้ทั้งประสบการณ์ด้านดีและไม่ดี
คือทุกอย่างมันก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อไปมันไม่ได้ว่าจะต้องลงเอยแบบนี้
หรือมันอาจจะซ้ำรอยเดิมอีกก็ได้ก็อันนี้มันก็มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ
แล้วก็โชคชะตามันไม่มีอะไรจะควบคุมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็รู้สึกว่ายังไงเนี่ยแอฟไม่ได้จะปิดประตูเรื่องนั้น
แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเอง
เริ่มมีผู้กล้าเข้ามาขายขนมจีบคุณแม่บ้างไหม

ไม่ต้องกล้ามากก็ได้นะเดี๋ยวเลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย ครั้งต่อไปพี่แอฟมองไว้อย่างไงบ้างครับแบบใจเราอยากได้แบบไหนหรือว่าอย่างไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะคะไม่กล้า
คิดค่ะ ค่ะ คือไม่กล้าคิดนี่ไม่ใช่ว่าแบบ เออคือมันยังไงอะอธิบายยังไงไม่
ได้อยู่ในความสนใจตอนนี้เอาอย่างนี้ละกันค่ะตอนนี้แอฟคิดว่าภายในปีสองปีนี้
เรื่องที่ตื่นเต้นสำหรับแอฟก็คือหนึ่งคือ
เป็นเรื่องของการดูแลลูกเพราะลูกยังอยู่ในวัยเด็กเล็กนะคะแล้วก็เรื่องงานว่าแอฟจะกลับ
เมื่อไหร่ยังไงในรูปแบบไหนยังไงถึงจะดี
อันนี้ที่ ที่โฟกัสอยู่ตอนนี้
แล้วที่ผ่านมามีเข้ามาบ้างไหมครับพี่แอฟ ไม่มี เลย ไม่มี ค่ะ ไม่มีค่ะ

แต่ว่าเราก็ยังโฟกัสที่ลูก
ใช่ค่ะณตอนนี้นะคะไม่มีค่ะ
อย่างบางพฤติกรรมที่ที่น้องที่น้องปีใหม่ เชียร์เหมือนเชียร์ให้แม่ดูหนุ่มๆอะไรอย่างนี้

แต่คือพฤติกรรมพวกนี้มันก็เลยทำให้แอฟรู้สึกสบายใจอะค่ะ
ว่าว่าลูก ลูกเขาลูกเขาไม่ได้ จะพูดว่าไง ลูกเขาไม่ได้ดราม่าอะไรเรื่องอะไรพวกนี้อะค่ะค่ะ

คือเขาเขาแค่แบบเขาอาจจะเห็นคุณตาคุณยายของแอฟแบบ
คุณตาคุณยายก็มีทั้งสองคู่ ที่เขาก็สวีทกันเหลือเกินอะไรเงี้ย
คือลูกก็อาจจะแบบอยากเห็นภาพอะไรแบบนั้นแล้วก็
แต่ก็ไม่รู้ว่าพอเรื่องจริงเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้เขาก็เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนเออเหมือนเพื่อนเหมือนพี่สาว
ที่แบบมันมีไม่มีเหรอหนูยังมีแฟนแล้วเลยอะไรแบบเนี้ยคือเขา อ๋อ
แต่ก็คือเด็กสี่ขวบอะค่ะ ก็ขำๆค่ะ ไม่มีอะไร
คือแค่แค่เล่าให้ฟังตรงนี้ว่า แม่ก็เลยรู้สึกสบายใจว่าลูกเขาไม่ได้รู้สึก
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง แปลกหรือเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าลูกมีสภาพจิตใจที่ดีมีสุขภาพจิตดีแค่นี้แม่ก็แฮปปี้แล้วค่ะ
คือถ้าลูกไม่ทิ้งแม่ไปไหนแม่ก็ไม่ต้องมีใครก็ได้ ค่ะ เนาะ โอเคครับพี่แอฟขอบคุณค่ะ